การขอสัญชาติของสี่คน

มีน้องตีหรือว่าน้องพรชัย
น้องมาร์คน้องมงคลน้องดุลน้องอดุล
และที่สำคัญก็คือโค้ชเอกคุณเอกพล

เรื่องราวต่างมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ
แล้วก็ได้มีการไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็หมายถึงผู้สื่อข่าวของเราที่ธรรมเนียบรัฐบาล

จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

โดยทั้งสี่คนนะคะจะต้องได้รับการพิสูจน์
และเข้าตามหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดนะคะ ผู้ที่อนุมัติให้สัญชาติไทยจะต้องรับผิดชอบ
ขณะเดียวกันนะคะทางรัฐบาลก็เชิญชวนประชาชนคนไทย
ให้ร่วมกิจกรรมในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
รวมไปถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นำคณะเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

เชิญชวนประชาชนร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ
ซึ่งปีนี้นะคะวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม
และวันเข้าพรรษาตรงกับวันที่ สิบแปด กรกฎาคม
โดยนายกรัฐมนตรีชมนิทรรศการ
ริ้วขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมธาตุพุทธศิลป์แผ่นดินพระทรงธรรม

พร้อมสอนว่าการพับดอกบัวทำให้มีสมาธิ

ดังนั้นเด็กๆต้องเรียนรู้ไว้ค่ะ
สำหรับสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เพื่อแสดงถึงความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาในไทย
ที่ยาวนานถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชของไทยทุกพระองค์
ที่สำคัญนะคะจะมีริ้วขบวนที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุสำคัญ

ได้แก่ทวารวดี ล้านนา สุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์
นอกจากนี้ยังมีพิธีสวดมหามงคลห้าศาสนา
ถวายพระพรในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล
และการจัดงานอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาอาเซียน สิบหก จังหวัด

ส่วนความคืบหน้าประเด็นการขอสัญชาติ

พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ระบุว่าจะต้องพิจารณาตามกฎหมาย
และต้องพิสูจน์ตามขั้นตอนให้ชัดเจนก่อนค่ะ
ก็พิจารณาตามกฎหมายที่ ที่ให้ทำ
อยากจะเรียนว่าการที่จะให้สัญชาติใครเนี่ย
ไม่ใช่อยู่ที่ ผู้มีอำนาจ
ไม่ว่าท่านในอำเภอท่านผู้ว่าหรือท่านปลัด
หรือรัฐมนตรีมหาดไทยอยากจะให้ใครก็ไม่ได้
มันจะมี ว่าให้คนกลุ่มไหนที่ให้ได้

ก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าคนคนคนนี้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ให้
ถ้าให้ผิดจากนั้นเนี่ยมีประวัติแล้วนะครับว่า
ผู้ที่ทำเนี่ยก็จะโดน ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะ
ด้านนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ระบุนะคะว่าการเตรียมจัดงานเลี้ยงขอบคุณผู้ร่วมภารกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รับผิดชอบ
ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะจะทำหน้าที่ประสาน
และช่วยพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้เกิดความเหมาะสม
ทางนี้เห็นว่าจากการที่ไทยได้รับความสนใจจากทั่วโลก
ในเหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ที่จะนำไปสานต่อในเรื่องของภาพลักษณ์ประเทศ
จึงขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันค่ะ
และหลังการเสร็จสิ้นประชุมคณะรัฐมนตรีในเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ซึ่งรายละเอียดติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปทางไทยรัฐทีวีค่ะ

ขอบคุณคุณระพีพันธ์นะคะรายละเอียดเพิ่มเติม
ก็ติดตามได้ในช่วงของการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรี
หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ